ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นที่สงขลาค่ะ
มีชายชาวมาเลเซียคนหนึ่งอายุมากแล้วเหมือนกัน
ปีแล้วค่ะจ้างหมอนวดจะมานวดที่โรงแรมนะคะแต่หมอยังไม่ทันได้เริ่มนวดเลย
อยู่ผู้ชายคนนี้มีอาการช็อกแล้วก็เกร็ง

เดี๋ยวตำรวจก็ต้องสอบสวนแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในห้องพักเลขที่หกศูนย์หนึ่งของโรงแรมในซอยไทยจังโหลนสิบสอง
เขตเทศบาลตำบลสำนักขามอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุแปดสิบปีอยู่ในสภาพที่นอนหงาย
เสื้อยืดนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำตาล
สอบถามพนักงานที่ดูแลโรงแรมก็บอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นชาวมาเลเซียค่ะ
เขาจ้างหมอนวดมานวดตัวให้แล้วก็เปิดห้องพักที่โรงแรม
ทีนี้ยังไม่ทันได้เริ่มเลยนะกำลังจะนวดแล้วอะค่ะ
อยู่เขาก็เกิดอาการช็อกและเกรงกระทันหันหมดสติแล้วก็เสียชีวิต
ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
ก็เลยสันนิษฐานเบื้องต้นว่าผู้ตายที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ย
น่าจะมีโรคประจำตัวแล้วเกิดอาการกำเริบ
ขณะที่เข้ามาในห้องพักก็เลยหมดสติแล้วก็เสียชีวิต
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลประดังเบซาน
แล้วเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็จะติดตามหมอนวดมาสอบสวนหาข้อเท็จจริงด้วย
แล้วก็ติดต่อญาติให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ